ขยับไปที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะมีสารแห่งหนึ่งเนี่ยเดิมทีเป็นสารธรรมดา
แต่ตอนนี้ยกระดับขึ้นมากลายเป็นอาสมเรียบร้อยแล้วครับ
ตรงนี้เราเคยนำเสนอข่าวหลายต่อหลายที
จังหวัดนครสวรรค์ศาลปู่ตาฤษีฮะ
คุณวิเชียนชูกล้าอายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นเจ้าของตลาดตะแงะนิมนต์พระอาจารย์บัว
เขมปัญโยเป็นเจ้าวาดวัดพัฒนาสามัคคีมาประกอบพิธีเจิม
เจิมอาสมเลยอาสมปู่ตารือศรีสิงห์อยู่บ้านเลขที่
ไม่ใช่บ้านนะอยู่เลขที่แปดสิบสามหมู่สิบสี่
ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ทาห้องซะเป็นสีฟ้าสดใสสะอาดสะอ้าน
ชาวบ้านก็แห่กันมามาไหว้ปู่ตารือศรีสิงห
จากนั้นก็ดิ่งไปดูกระถางทูบเดี๋ยวจะไม่ฟังพระเจิมก่อนเหรอ
ท่านเจิมก็เจิมไป ระหว่างที่ข้างนอกเจิมข้างในจ้องไปแล้ว
จ้องที่ไหนจ้องกระถางทูบก็จะมีทูบแบบเป็นก้านก้านอะ
อันนี้พอเข้าใจได้ จ้องทูบก้านเหรอเปล่า
แล้วอยู่ดีมีใครก็ไม่รู้มาจุดทูบที่มีเลขทูบอะ
ทูปเสียงทายเหรอคะ ธูปเสี่ยงทายคราวนี้ก็ส่องกันเลยเดี๋ยวอ๋อ
เราก็ว่าไอ้ทูบก้านมันดูไม่ได้นี่
มีคนมาใช่อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะเขาพิมพ์มา
หมึกค่อนข้างมีความชัดเจน พอชัดเจนขนาดนี้
เอาล่ะเป็นไปตามนั้นเลยฮะหนึ่งหกสี่ที่หน้าจอทีวีครับ
ส่วนปู่ตาฤษีสิงห์เนี่ยเป็นฤษีนุ่งขาวห่มขาวและชาวบ้าน
ชาวตลาดตาแงะเนี่ยเขาให้ความเคารพนับถือมาก
เพราะว่าบนบานสารกล่าวขออะไรโชคลาภเนี่ย
หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายจริง

แต่ตอนนี้ยกระดับเป็นอาสมปู่ตาฤาษีสิงห์เรียบร้อยแล้ว